การเลือกตั้งคราวนี้เนี่ย มันจะเป็นโอกาสที่พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศเนี่ยจะได้ เป็นผู้กำหนดว่า อนาคตของประเทศ จะเดินหน้าไปอย่างไร
รัฐบาล ที่ จะเกิดขึ้นภายหลังการเลือกตั้ง จะมีความมั่นคงแข็งแรง แล้วก็ทำงานให้กับประชาชนได้อย่างไร
ทั้งหมดอยู่ที่ผลของการเลือกตั้งวันนี้ทั้งสิ้นนะฮะ
กราบเรียนพี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพรักทุกท่านนะครับ
ผมทราบดีว่าทุกท่านรักชาติรักแผ่นดิน
เพราะฉะนั้นวันนี้
พยายาม มา ใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้ได้นะครับ
ถึงจะมีภารกิจติดพันยังไงก็ต้องปลีกเวลามาใช้สิทธิ์ให้ได้
เพราะว่าเรามีหน้าที่ที่จะช่วยกันกำหนดอนาคตของประเทศไทย
ผมเชื่อว่าคนจังหวัดสุราษฎร์ธานีส่วนใหญ่ตัดสินใจไปในทิศทางเดียวกัน
ผมเห็นว่าพี่น้องประชาชนให้ความสนใจในการเลือกตั้ง
และผมเชื่อว่าวันนี้จะมีคนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งจำนวนมาก
ผมเป็นห่วงนะผมคิดว่ากระบวนการในการใช้สิทธิ์มันใช้เวลานานไป
ไม่รู้ว่าถ้าหน่วยเลือกตั้งที่คนเยอะจริงจะทำไง
แล้วก็กลัวว่าตอนบ่ายเนี่ย พอคนเสร็จภารกิจแล้วก็มาใช้สิทธิ์พร้อมๆกันเนี่ย
มันอาจจะทำให้ อาจจะปิดหีบไม่ได้ตามเวลาก็ได้นะบางแห่ง
ผมคิดว่าผมคิดว่าทุกจังหวัดทั่วประเทศคนจะตื่นตัวมากกว่าคราวที่แล้ว